คือจงอางนะยาวสี่เมตรบุกเข้ามาในบ้านสามครั้งในวันเดียว
ติดใจอะไรนักหนาฮะโอ้ยมันมาทำไมบ่อยจัง
นั่นสิชีสาของขึ้นแล้วเนี่ย
ก็เมื่อกี้จะตกใจกับงูเหลือมยังไม่ทันไรนะงูจงอางมาอีกแล้วอะ

หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ
รีบมาเลยค่ะมาช่วยจับงูอยู่ที่บ้านหลังนี้
เดี๋ยวบอกบ้านเลขที่ทีหลังแล้วกันรีบไปก่อนดีกว่า
ไปช่วยกันจับงูมันอยู่บริเวณห้องครัวหลังบ้าน

เจองูสองตัว งูสองตัว
พอตรวจสอบแล้วปรากฏว่าอ้าวเป็นเพียงลูกงูเหลือม
นี่เจ้างูเบบี ตัวเล็กยาวประมาณสักเมตรหนึ่ง
อะงานสบายกู้ภัยจับเอาไว้ค่ะ
ส่วนอีกตัวหนึ่งมันเป็นงูจงอางไว้ตัวทัน

มันเลื้อยหนีออกไปทางหลังบ้านได้เรียบร้อย

งงไปหมด รอเวลาผ่านไปเก้าชั่วโมงค่ะ
งูจงอางเลื้อยผ่านบริเวณขาคนในบ้าน
มันเลื้อยกลับมาตอนนั้นเนี่ยคนในบ้านยืนทำอาหารอยู่ในครัว
เข้าไปเข้าไปในบ้านงูมันเลื้อยมาเลื้อยมานะคะ
แล้วก็มันเลื้อยผ่านขาคนในบ้านสะดุ้งหยงตกใจสิคะ
มันกลับเข้ามารอบที่สอง อะแล้วมันก็เลื้อยหนีไป
หลังจากนั้นผ่านไปอีกสองชั่วโมง ไอ้งูจงอางตัวนี้น่าจะเป็นตัวเดิมนี่แหละเลื้อยกลับเข้ามาในบ้านเป็นครั้งที่สาม อีกสองชั่วโมง
มาอีกแล้ว คราวนี้อะไร เฮ้ยแมว
คราวนี้ยังไงแมวค่ะแมวเห็นเหตุการณ์รีบหนี
เพราะว่างูกับแมวเนี่ยโอ้โหเป็นเหยื่อและเป็นนักล่านะ
แต่สุดท้ายยังไงคะกู้ภัยมาช่วยกันไล่จับกลุ่มงูจงอางตัวใหญ่ตัวนี้ค่ะ
แล้วด้วยความดุของมันนะคะมันน่าจะเป็นตัวพ่อตัวแม่เหมือนกันนะ
มันก็ดุค่ะมันก็เลยเลื้อยหนีออกทางช่องหน้าต่างหลังบ้านจุดเดียว

เลื้อยหนีออกไปค่ะแต่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย
เพื่อที่จะไม่ให้มันหนีรอดไปได้เพราะเดี๋ยวมันจะกลับมาอีกหรือเปล่า
มันตามไปบนหลังคาตามน่าจะตามแมวไปซึ่งแมวก็หนีเข้าไปแล้วแหละ
แมวหนีมันก็กะจะดังให้ได้แหละ
ทำไมอะ อยากจะให้ เลื้อยไปหาแมวอะให้
แมวมองไงนี่แมวมองแล้ว
แมวมองแล้วเป็นยังไงมีโอกาสเป็นดารา

จริงมันมีโอกาสดังแต่คุณมีโอกาสดับเหมือนกันนะ มาทำมาทำข่าวที่ฉันพังหมดเนี่ย มันคนละเรื่องมันไม่ใช่
ที่เป็นคนมองหาคนที่จะมาเป็นดารา
นี่มันแมวเมียวแล้วมันกำลังถูกล่า

ก็ไม่เห็นจะต้องอธิบายขนาดนั้นเลยมันไม่ใช่ก็ไม่ใช่
มันจะต้องอธิบายให้มันเป็น เสียเวลาเวลาแล้วสุดท้ายยังไง
เนี่ยค่ะกู้ภัยเขาบอกว่าจะพยายามจับให้ได้นะ

ให้กู้ภัยนี่แหละช่วยมองซิมันไปไหน
แล้วก็จับเนี่ยแล้วดูมันมันดื้อดึงดัน

นี่เดี๋ยวพี่กู้ภัยดูหน้าพี่กู้ภัย มันก็คิดในใจว่ามันผิดตรงไหนอะ
ก็อยากจะดังกับเขาบ้างให้แมวมอง

ตอนนี้ดังแล้วแหละตอนนี้ดังแล้ว
สมใจแล้วล่ะ ไปทั่วประเทศแล้วนะจงอางนะ ได้
ใดก็ตามเจ้าของบ้านบอกอะ
ถ้างูจงอางเข้าบ้านถึงสามครั้ง

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะบอกบ้านเลขที่ตามที่สัญญาเอาไว้

สามสี่ทับสามเจ็ดหกหมู่สอง โอ้เขามีสองหลังนะเขามีทับภาคอะทับ

ไม่รู้ว่าให้ไหมมาให้กู้ภัยจับนี่แหละ
หนึ่ง เออแต่ยังไงก็ให้ รักษาดูแลบ้านอย่าให้มันรกไม่งั้นมันจะเป็นที่อยู่อาศัยของงูนะครับ